ตรงไปแล้วก็ไปเอาตรงเคาน์เตอร์คิดเงิน

คือเข้าไปป่วนร้านก่อนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
แล้วปีนขึ้นไปบนเคาน์เตอร์คิดเงินแบบนี้

หนุ่มคนนี้ปีนขึ้นไปแบบนี้ใส่เสื้อดำครับ

วิ่งหนีสิไปหลบซ่อนตัวอยู่หลังร้านครับ

ต้องชื่นชมตำรวจสนบางซื่อเร็วจริง
รับแจ้งปุ๊บสิบนาทีมาปั๊บเลย

แต่ว่าก็กระทำด้วยความละมุนละม่อม

ลงมานะนี่ตำรวจมาแล้วสนบางซื่อ
มาสองนายไม่แน่ใจข้างนอกมีอีกหรือเปล่า

ชายคนนี้ยอมลงมาจากเคาน์เตอร์ครับ
คือเขาก็ไม่ได้จะประสงค์เอาทรัพย์สินอะไรนะ
เหมือนปีนขึ้นไปเนี่ยปีนเท้าเปล่าเลยอะลงมาละ
ลงมาออกประตูออกไปแบบงงงคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจก็งงพนักงานร้านก็งงลูกค้าเพิ่งเดินเข้ามาก็งงเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อของปั๊มน้ำมัน
ริมถนนวิภาวดีซอยสามเช้ามืดวันพุธที่ผ่านมาตีสี่ครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจะไปถามซะหน่อยทางทางปั๊มเนี่ย
แต่ว่าทั้งปั๊มทั้งพนักงานร้านสะดวกซื้อไม่สะดวกจะให้ข้อมูลนี้ครับ
วิภาวดีซอยสาม ไม่เป็นไร ปั๊มกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ไม่ให้ข้อมูลก็นักข่าวไปถามตำรวจสนบางซื่อก็แล้วกัน
ตำรวจให้ข้อมูลว่าหลังรับแจ้งเหตุจากพนักงานร้านสะดวกซื้อปุ๊บ
ส่งสายตรวจไปเลยไปลงพื้นที่ครับ
แล้วก็วิ่งไปตามจับคนร้ายได้ที่ป้ายรถเมย
คุณผู้ชมใต้สะพานเราเห็นไหมเราขับผ่านแถวนี้บ่อย

พอคุมตัวมาปุ๊บไม่พบเอกสารประจำตัวครับ
แล้วชายคลั่งก็ยังให้การวกวน
พอจับตรวจปัสสาวะมีไหมมีสารเสพติดหรือเปล่า
ม่วงไหมอะ เอ้าเหรอ ไม่มี เออ
ตำรวจก็เลยคุมตัวเขาไว้ที่สอนอก่อนให้สงบสติอารมณ์ก่อน

เพราะว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อก็ไม่ได้ประสงค์แจ้งความ
แล้วก็ทรัพย์สินในร้านก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ
มีแค่พวกเนี่ยรอยเท้าของคนก่อเหตุที่มันเปื้อนหน่อย

ดูแปลกนะ ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่า
ผู้ชายคนนี้น่าจะมีอาการทางประสาทครับ

ก็เลยเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตามจับตัวไปรักษาดีกว่า

กลัวว่าเดี๋ยวจะออกมาแล้วมาก่อเหตุ
คือแค่มาปีนเคาน์เตอร์ไม่เท่าไหร่

ผมบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแวะ ไปจะไป เออจะเดี๋ยวจะไป ถามน้องๆในปั๊มเนี่ยว่าอยู่ในวันเกิดเหตุหรือเปล่า ในปั๊ม นี้ใช่ไหม เออ
ก่อนถึงช่องเราใช่ไหม เออนี่ครับตรงนี้นี่เองโอ้โห